หลายคนเขาก็มีโปรแกรมว่าจะไปช้อปปงช้อปปิ้งเก็บเงินไว้ก่อนนะคะสาวค่ะ
เพราะว่าสามหนุ่มเนื้อทองในวงการบันเทิงบ้านเราเขามีโฟโต้บุ๊กเล่มแจ่มมาฝากกัน
พาคุณผู้ชมไปติดตามกันก่อนเลยว่าเป็นโฟโต้บุ๊กของใคร
เนี่ยเนี่ยดูไกลก็เห็นแล้วถึงออร่าความ

เขาเนื้อทองจริงเห็นแค่แผ่นหลังก็รู้แล้วว่าหล่อมากนะคะ
ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาอุดหนุนผลงานชิ้นสำคัญของสามพระเอกตัวท็อปในวงการ
เวียสุกลวัฒน์เคนภูมิมาริโอเมาเลอร์นะคะ
เพราะว่าล่าสุดสามหนุ่มเขาส่งโฟโต้บุ๊กสุดพิเศษออกมาให้ได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้ว
ซึ่งงานนี้ค่ะหนุ่มมาริโอบอกว่าโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ไม่เพียงแต่จะให้พวกเขาได้อวดซิกแพคในอิริยบทสุดชิล
ท่ามกลางวิวทิวทัศน์อันสวยสดงดงามของเขื่อนเชี่ยวหลาน
ผ่านฝีมือการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพสุดหล่ออย่างอเล็กธิรเดช
ไม่มีภาพของอเล็กเหรอเสียดายจังเลยนะคะ
แต่ว่างานนี้เนี่ยจะยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วย
เพราะว่ารายได้จากการจำหน่ายหลังหักค่าใช้จ่าย
จะมอบให้กับสภากาชาติไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ค่ะ Photobook ครับที่เรา
ทำกันเองเพื่อที่จะเป็นการกุศลครับมีพี่เวียร์แล้วก็มีเคนภูมิภูมิแล้วก็มีโอด้วยครับไปถ่ายกันเองถึงเชี่ยวหลานครับแล้วก็มีตากล้อง Exclusive มี น้องอเล็กซ์ธีรเดชมาช่วยถ่ายด้วยมีเพื่อนๆผมเพื่อนสนิทผมมาช่วยกันถ่ายอะไรเงี้ยก็เป็น photobook ที่ผมว่ามันมีความ
รักแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติเลยรูปสวยแล้วมีเดินป่าเดินอะไรด้วย
แล้วก็มีภาพแบบมีติดเลสนิดนึงก็

แต่ว่าอยากให้ดูว่าโอ้เก่งได้ขนาดไหนครับผม

ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะเก่งเพื่อหนังสือเล่มนี้ครับ

ไม่ถึงห้าร้อย ห้าเก้าเก้าครับ
ไม่ถึง ห้าพัน ก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเล่ม